ส่วนที่จังหวัดสงขลามีอุบัติเหตุที่นำมาสู่ความเศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อรถกระบะได้ชนประสานงากับสามล้อพ่วงข้างนะครับที่ยายขี่
แล้วก็พาหลานฝาแฝดมาสามคนทำให้หลานนั้นเสียชีวิตไปสองศพด้วยกัน

เขาก็นั้นอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็คือ
ก็ยากครับเขาไปปรึกษาหมอด้วย
แต่ว่าก็ต้องใช้วิธีทางการแพทย์แต่ว่าไม่ถึงกับ
พ่

ที่ถูกรถกระบะชนยังทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปอย่างกระทันหันถึงสองคน

ลูกของเขาจะมีอายุครบห้าขวบแล้ว
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้

เด็กทั้งสามคนนั่งรถพ่วงข้างมากับยาย

ก่อนที่นายนพดลพรมสวรรค์อายุสามสิบเก้าปี
ขับรถกระบะมาตามถนนทางตรง
พุ่งชนทำให้แฝดคนสุดท้องเสียชีวิตขาที่
แฝดคนโตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนยายของเด็กและฝาแฝดคนกลางบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุนายนพดลได้รอเจ้าหน้าที่ที่จุดเกิดเหตุ
พร้อมมอบกล้องหน้ารถให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานแล้ว
หลังเกิดเหตุญาตินำร่างของเด็กทั้งสองคน
กลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่านางหอมอำเภอหาดใหญ่
และนำร่างของทั้งสองคนบรรจุในโลงเดียวกัน
สร้างความเศร้าให้กับญาติพี่น้องและผู้ที่มาเคารพศพเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะพ่อแม่ซึ่งยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกฝาแฝดไปถึงสองคนอย่างกระทันหัน
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่ร้องไห้ตลอดเวลาจนญาติต้องคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด
พ่อของฝาแฝดที่เสียชีวิตบอกว่าตัวเขาและภรรยามีบุตรยากต้องไปปรึกษาแพทย์
จนตั้งคันฝาแฝดสี่คนแต่เสียชีวิตขณะอยู่ในท้องหนึ่งคน
ส่วนเด็กทั้งสามคนสุขภาพแข็งแรง ซึ่งทั้งสามคนกำลังน่ารัก
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้แต่จะไม่ขอพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะยังไม่ทราบข้อเท็จจริง
ส่วนความคืบหน้าคดีร้อยตำรวจเอกเจตพรแก้วบุภารองสารวัตรสอบสวนสภ.คอหงเปิดเผยว่า
ขณะนี้ยังไม่ได้ดำเนินการเรื่องคดีกับใครต้องรอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมทั้งสอบพยานแวดล้อมอีกครั้งเพื่อให้ทราบสาเหตุที่แท้จริง ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน